คุณผู้ชมคะมีชาวบ้านในพื้นที่บ้านบากันตำบลคลองท่อมใต้อำเภอคลองท่อม
เอาไว้แล้วแต่เรื่องมันดูเงียบมันมีพฤติกรรมของคนในพื้นที่อะค่ะคล้ายกับเป็นแก๊งลักเด็ก
เหมือนกับมาหลอกลวงเด็กคือเขาจะไปตามบ้านแล้วก็เป็นคนในพื้นที่เนี่ยนะไปบอกพ่อแม่ผู้ปกครองว่าอยากจะชวนเด็กในบ้านเนี่ยไปร่วมกิจกรรมของทางโรงเรียน มีค่าจ้างให้ด้วยนะห้าร้อยแต่ผู้ปกครองไปไม่ได้นะให้เด็กไปอย่างเดียว อืม
ปรากฏว่าเด็กไม่ยอมกลับกลับผิดเวลาผู้ปกครองก็ตามหาถามไปทางโรงเรียนอ้าวโรงเรียนไม่ได้มีกิจกรรมอะไรเลยแต่เหตุการณ์นี้ยังโชคดีที่เด็กๆกลับมาบ้านได้ แต่เขาบอกว่าพฤติกรรมมันดูแปลกๆมันน่ากลัวค่ะ ครับ

เขามีเขามีการบอกลูกของหนูว่าวันพุธเนี้ยวันศุกร์เขาไปเต้นใช่ไหมแล้ววันพุธหน้าเนี้ยเขาจะเอาลูกของหนูคนเดียวจะพาไปเต้นอีกเป็นเต้นพิเศษวันนั้นเลยแล้วหนูก็เลยไปเต้นไปแจ้งความเพราะว่ากลัวเขาจะมาเขากลัวว่าเขาจะพาเด็กใช่กลัวว่าใช่กลัวว่าจะพาไปขายมาเลเพราะว่าเขามีแฟนอยู่ที่เป็นคนมาเลอ่ะเขามีแฟนอยู่ที่นั่นทางในหมู่บ้านไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอแบบนี้ก็เลยไม่ไม่เอะใจอะไรเลยเพราะคนรู้จักกันด้วยพี่ๆน้องๆนะคะคือมีเด็ก มีเด็กในบ้านคือเราไม่สมควรที่จะไว้ใจใครถึงแม้จะเป็นคนที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุดเราก็ไม่ควรไว้ใจใครเลยคือนี้เป็นอุทาหรณ์จะไม่ไว้ใจใครอีกแล้วค่ะ ส่วนนางโสภาเรเดนอายุห้าสิบสามปีชาวบ้านในพื้นที่ก็บอกว่าตอนนี้คนในพื้นที่เขากลัวค่ะกลัวว่าลูกหลานจะถูกลักพาตัวไปขายประเทศเพื่อนบ้าน
คนแปลกหน้าเด็ดขาดตอนนี้ภาวะหมดเลย อืมชาวบ้านเขาเลยกลัวหวาดผวาหมดก็เตือนเด็กๆไว้ให้ระวังตัวนะคะ
ก็เลยอยากจะให้ตำรวจช่วยติดตามหาตัวผู้ต้องสงสัยมาสอบสวน

อ่าก็ต้องไปดูให้ชัดนะฮะ ว่ามันมาจากอะไรกันแน่นะครับ ค่ะ